กระทรวงพาณิชย์เขาเตือนผู้ส่งออกผลไม้ไทย
ในการรับมือปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ

หลังจากที่นายทุนจากจีนได้มาลงทุน

แล้วก็ส่งออกมะม่วงที่ประเทศกัมพูชาครับ
โดยนางจันทิรายิมเรวัตวิวัตรัฐนะครับ
อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ

รับมือกับปัญหาการขัดแคลนวัตถุดิบมะม่วงแก้ว
หลังจากพบว่าจีนได้เข้าไปลงทุนโรงงานแปรรูป
มะม่วงในจังหวัดกำปงสปือประเทศกัมพูชา
หลังจากก่อนหน้านี้บริษัทของเกาหลีใต้
ก็คือบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่มีชื่อเสียงของเกาหลีนะ
เขาเคยไปลงทุนอยู่ที่กัมพูชาอยู่แล้ว
ในการสร้างโรงงานแปรรูปแล้วก็ส่งออกมะม่วงนะครับ
ซึ่งเมื่อสองบริษัทยักษ์ใหญ่มีการจับมือกัน
มีแผนส่งออกมะม่วงแก้วขมิ้น
รับซื้อจากเกษตรกรมาแปรรูปแล้วก็บรรจุหีบห่อ
แล้วก็ส่งออกไปยังจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่น
รวมถึงตลาดใหม่ที่ต้องการนำเข้าเพิ่มขึ้น
และจะทำให้เกิดการแข่งขันด้านการส่งออกมะม่วงแปรรูป
ไปในประเทศต่างมากขึ้นจากเดิมที่เคยเป็นตลาดของไทย
ดังนั้นผู้ประกอบการที่ส่งออกมะม่วงแปรรูปของไทย

จากที่เคยพึ่งพาวัตถุดิบจากกัมพูชา
ก็ต้องหาทางปลูกหรือขยายการเพาะปลูกเพิ่มขึ้น
แต่ก่อนไทยเราเองก็มีฐานโรงงานเหมือนกัน
เราก็ไปรับมะม่วงแก้วขมิ้นมาจากกัมพูชาเหมือนกัน
แล้วก็เอามาผลิตมาแปรรูปเหมือนกันส่งออกเหมือนกัน
แต่ทีนี้จีนกับเกาหลีเนี่ย
เขาไปลงทุนที่กัมพูชาเองเลย
เหมือนมาดักทางเลยนะครับ
ดังนั้นก็เลยต้องมีการเตือนผู้ส่งออกผลไม้ของไทย

เพื่อให้เป็นผลผลิตในการที่ผู้ประกอบการแปรรูป
เขาจะได้ซื้อผลไม้จากไทยเองแปรรูปแล้วก็ส่งออกเอง
สู้กับจีนและก็เกาหลีที่เขาไปลงทุนที่กัมพูชากันนะครับ
ค่ะมะม่วงก็เป็นผลไม้ยอดนิยมของคนไทยด้วยของต่างชาติด้วย